ไม่ใช่คนไทยแต่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากสหรัฐอเมริกาเขาเป็นชาวอเมริกัน
จริงแล้วมาจากสเปนมาจากสเปนแล้วไปลงดูไบจากดูไบค่อยมาไทยอีกทีฮะ
ไม่รู้ติดจากไหนแต่เขาจริงต้นทางต้องเรียกว่ามาจากสเปน
ดังนั้นคนเหล่านี้จะสามารถมาบ้านเราประเทศไทยไม่ต้องมีพักเลย
สามารถตรวจสอบปุ๊บพอไม่เจอให้ไปเลยฮะ
แต่พอตรวจแล้วเนี่ยเออปรากฏว่ามันเจอเป็นโควิดครับ

ตอนแรกที่มาเนี่ยวันที่หนึ่งเจอว่าเป็นโควิด
พอเจอเป็นโควิดแต่ยังไม่ทราบว่าโควิดอะไร
ก็จากนั้นส่งกระจายไปตรวจจับหน่วยงานอื่น
คราวนี้หลายหน่วยงานรายงานมาตรงกันเป๊ะเลยฮะ
มันคือโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ก็คือโอมิครอน

ถือว่าเป็นรายแรกที่โผล่บ้านเราประเทศไทย
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือไม่เฉพาะคนนี้
เดินทางมาเอาเพียวคนเดียวไม่เลยฮะ
คนนี้เนี่ยมีโอกาสไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายอื่นอีกสิบเก้าคน
ในสิบเก้าเป็นพนักงานโรงแรม
แล้วอีกสองเป็นพนักงานของสนามบิน

ดังนั้นสิบเก้ารายที่ว่านี้มีการส่งเข้าไป

มันมาโผล่บ้านเราแล้วแต่ ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะ ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่าหวาดหวั่นอย่าหวั่นวิตกอย่าตกใจจนเกินไป
เพราะอะไรให้ตั้งสติไว้อย่าตกใจให้ตั้งสติไว้
แล้วใช้ชีวิตต่อไปง่ายงั้นเลยเหรอง่ายครับ
เพราะว่าที่หนึ่งรายที่เจอเนี่ยเจอเพราะว่ากระบวนการคัดกรอง
มีประสิทธิภาพท่านว่าไว้แบบนั้นมีประสิทธิภาพอะไรบ้าง
ระบบสาธารณสุขประเทศไทยก็จะสามารถเจอได้นะครับ
มันไม่เหมือนไอ้พวกเดลต้งเดลต้าเหรอ?

ต้ายังเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้
และตอนนี้คือวัคซีนอะไรก็เอามันไม่อยู่เหมือนกัน
ผลวิจัยทำแล้วแต่ผลจริงมันยังไม่ได้ออกมานะฮะ
นอกจากท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะแล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็บอกเหมือนกันว่าอย่าตื่นตนกให้มั่นใจระบบสาธารณสุขไทย
มีกระบวนการเฝ้าระวังเป็นอย่างดีเข้มข้นป้องกันได้
ต่อให้มันจะมีสถานการณ์รุนแรงขนาดไหน
เหล่านี้จะช่วยป้องกันเราเราท่านได้เป็นอย่างดี
ลุงตู่บอกว่าอย่างนี้สอดคล้องกันนะครับ
รัฐบาลไทยบอกชัดว่าอย่าตื่นตนกกับโควิดสายพันธุ์ใหม่
ดูตัวเลขโควิดตัวเลขวัคซีนนะฮะ
ช่วงหลังเนี่ยต่ำแสนแทบจะทุกวันเลยนะ
เอออุ้ย ทำไมน้อยจัง หกหมื่นฮะ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
โดสเข็มหนึ่ง สอง สามแล้วก็เข็มสี่ครับ
ขณะเดียวกันภาพรวมประเทศไทยดังนั้นมันจะไปช้ากว่าเดิมแน่นอน
โดยปกติเนี่ยสองวันล้านสองวันล้านต้องเป็นแบบนี้
แต่ตอนนี้สามวันยังไม่ข้ามล้านเลยฮะ
โดสนะครับเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่
ตามเป้าหมายเข้าใจแบบนี้ใหม่เลยนะ
เดิมทีหนึ่งร้อยล้านโดสต้องจบที่ห้าธันวาคม
แต่ไปมาไปเรื่อยเลยฮะ

ปลายปีเหมือนเดิมตามที่ลุงตู่ได้มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ
แต่ว่าสถานการณ์โควิดเรื่องของโอมิครอนโผล่บ้านเราประเทศไทยแล้วครับ แต่ไอ้คน
คนที่มาคนนี้ไปดูตามไทม์ไลน์เขา
ก็ยังไม่เกี่ยวข้องกับทวีปอัฟริกา
ไม่ได้ไป อืม ไม่ได้ไป แต่ไม่รู้ไปเจอคนแอฟริกาที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า

แต่ว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่นั่งติดเขาเนี่ยบนเครื่องไม่มีนะเขานั่ง